ความชอบของแต่ละคนเนี่ยมันแตกต่างกันออกไปนะ
บางคนชอบกินบางคนชอบออกกำลังกาย
บางคนชอบศิลปินไอดอล

ที่เขาแอบกรี๊ดแอบปลื้มแอบ

จะมีใครกันบ้างไปดูพร้อมกันค่ะ
พาคุณผู้ชมย้อนวันไปดูโมเมนต์น่ารักของเหล่าคนดัง
กับการติ่งดาราที่ชื่นชอบกันค่ะ
คนแรกคุณแม่ลูกสามนุ๊กสุธิดา
นางเอกชื่อดังแห่งยุค เก้าสิบ ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี
เห็นพี่นุ๊กเป็นนางเอกเป็นนักร้องดังแบบนี้
พี่นุ๊กเล่าเองเลยนะคะว่าเป็นอีกคนที่เคยเป็นแฟนคลับหรือว่าเป็นติ่งนักร้องดังคนนึง
ชอบถึงขั้นเขียนจดหมายไปหาถึงที่บ้าน
และเมื่อมีโอกาสได้เข้าสู่วงการบันเทิง
นุ๊กก็มีโอกาสได้บอกความชื่นชอบกับนักร้องคนนั้นด้วยตัวเอง
ซึ่งคนนั้นก็คือเจ้าพ่อขาแดนส์ของเมืองไทยพี่เจเจตรินค่ะ
คนที่ไปดูคอนเสิร์ตครั้งแรกนะคะ
แล้วก็เป็นคนที่เขียนจดหมายไปหานะคะ

ตอนนั้นก็ไม่ได้แบบไม่ได้กรี๊ดพี่เจหรอก
แต่พอไปดูคอนเสิร์ตเท่านั้นกลับมาบ้านเสียสติเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ

พี่เจเขาบอกว่าเราได้จดหมายพี่ตอบกลับไหม
คือจะบอกว่าไม่ได้ค่ะพี่
พี่เจสวนกลับมาว่าเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ซองเปล่าแล้วติดสแตมไปใช่ไหม
รู้สึกว่าตลอดเวลา ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมา

งั้นเราได้จดหมายตอบกลับแล้ว
อีกหนึ่งดูโอสายแดนส์ยุค สองพัน วงชัยนาดอ
เบลและวาวาก็ได้มาย้อนความทรงจำในวัยเด็กของตัวเองให้ฟังเช่นกัน
ซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยสาวเบลบอกว่าชื่นชอบพี่มอสแบบสุด
ถึงขั้นบอกกับตัวเองว่าจะฝึกเต้นให้เก่ง
เพื่อมาเป็นแดนเซอร์ของพี่มอสให้ได้

ส่วนสาววาวาชื่นชอบนักร้องหนุ่มแดนประดิบ
งานนี้ไม่ได้ปลื้มแค่ความหล่อนะคะ
เพราะว่าเจ้าตัวเอาความชื่นชอบมาเป็นแรงผลักดัน
เรียนภาษาจนเป็นความรู้ติดตัวมาจนถึงทุกวันนี้เลยจ้า
ตอนนั้นก็จะแบบว่ามัธยมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไปออดิชั่นไปแข่งเต้นไปอะไร
ก็สรุปก็ได้มาเต้นให้พี่มอสจริงๆก็คือแบบดีใจมาก ปลื้มดาราญี่ปุ่น ใช่ใช่ คือ คือปลื้มถึงขั้นแบบไปหลอกคนอื่นว่าเป็นญาติตัวเอง

ความเป็นติ่งมันทำให้เราเรียนภาษาได้นะ

เพราะว่าหลังจากนั้นหวาก็แบบนิฮอนโกโมเดกิมัส

ปิดท้ายที่นางเอกดังใหม่ดาวิกา
เธอคนนี้ก็มีคนดังที่ชื่นชอบเช่นกันนะคะ
ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยแอบปลื้มนักร้องมาเท่สุดติส

ไม่ว่าจะปล่อยงานเพลงไทยหรือว่าเพลงสากล

และในที่สุดโชคชะตาก็เข้าข้างค่ะ
ทำให้สาวใหม่ได้มีโอกาสมาเล่นเอ็มวีให้กับศิลปินคนโปรด
บอกเลยว่างานนี้เก็บทรงไม่ค่อยอยู่
ครั้งแรกครั้งเดียวในชีวิตค่ะก็คือพี่ฮิวโก้ค่ะ
ไผ่ชอบเพลงของพี่ฮิวโก้มากค่ะทุกคน
ชอบแบบชอบทั้งอัลบั้มสากลแล้วก็อัลบั้มไทยด้วยค่ะ
แล้วก็เราก็ฟังบ่อยมากอะ

เราก็ชวนเพื่อนฟังไปหมดเพื่อนก็จะแบบเปิดวนอยู่นั่นแหละอะไรอย่างนี้

เป็นไงล่ะเป็นซุปตาแต่ก็มีคนที่เราแบบแอบกรี๊ดอยู่ในใจ

ตอนเด็กสารภาพเคยเขียนจดหมายไปหาคุณศิริษักอิทธิพลพาณิช

จนทุกวันนี้ดิฉันยังไม่ได้จดหมายตอบกลับเลย

สองเขียนจดหมายไปเราเป็นเด็กเนอะเราก็ว่าอยากคุยกับดารา
อาจจะไม่ถึงมืออาจจะไม่ถึงมือ
ส่วนเราชอบพี่เจมนทนที่ผมปาด

อุ้ยพอชอบหลายคนเลยให้นับตอนนี้ไม่ไหว